สวัสดีครับ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงไทยรัฐนะคะ
วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบหก มิถุนายนค่ะ อยู่กับดิฉันอรัชพรชลาดล
แล้วก็วันนี้อยู่กับคุณสืบสกุลพันธ์ดีด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับ วันนี้ยังมีทีมข่าวนะครับคุณผู้ชมที่ติดตามภารกิจในการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายอยู่นะครับ
ทีมข่าวของเราประจำจุดอยู่ที่นั่น ดังนั้นเที่ยงนี้เราก็จะมีรายงานความคืบหน้าให้ทราบ
เพราะว่าตอนนี้ทุกหน่วยงานทุกการปฏิบัติการเข้าไปอยู่ตรงนั้นเต็มที่นะครับ
ต้องบอกว่าทั้งหน่วยงานภาครัฐทั้งหน่วยงานพลเรือนคือเอาว่าทุกคนนะคะ
ร่วมแรงร่วมใจส่งทั้งใจส่งทั้งแรงส่งทุกอย่างที่จะช่วยเหลือได้
เมื่อวันดิฉันอ่านทวิตเตอร์มีคนบอกว่าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยมีอาถรรพ์ดูหน้าขนลุกก็จริง
แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกกว่าคืออะไรรู้ไหมคะ

เครือข่ายโทรศัพท์ทั้ง ห้า เครือข่ายในประเทศไทยเนี่ยพร้อมใจกันหันเสาสัญญาณเข้าไปที่บริเวณถ้ำหลวง
ใช่ครับเพื่อให้การติดต่อเป็นไปได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ
รวมถึงเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของอุปกรณ์ต่างที่จะเข้าไปใช้พร้อมกับการปฏิบัติการครั้งนี้
หากนับช่วงเวลาแล้วตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับจนกระทั่งถึงเวลานี้
นี่แหละครับตัวเลขขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าเราไม่สามารถติดต่อเด็กๆทั้ง สิบสอง คนพร้อมโค้ชได้ทั้งสิ้น
ชั่วโมงกับอีกห้าสิบนาทีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้หลายฝ่ายระดมกำลังกันหลายคนเป็นห่วงนะคะว่าถ้ามีการพร่องน้ำ
ตอนนี้ทางออกแรกที่เลือกกันคือจะพร่องน้ำออก ใช่ครับ
หลายคนก็เป็นกังวลว่าเอ๊ะแล้วชาวจังหวัดเชียงรายจะน้ำท่วมไหม
สิ่งที่ชาวเชียงรายทำก็คือยกของขึ้นที่สูงค่ะ
คือพร้อมรอให้ท่วมเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือเด็กออกมาได้
ในการที่จะลำเลียงชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
คือเอาทั้งอุปกรณ์ดำน้ำทั้งโดรนติดกล้องจับความร้อน
เพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำนะคะ
อุปกรณ์เหล่านี้ถือว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าการที่เราเอามนุษย์เข้าไปเนี่ยมันมีความเสี่ยงแล้วก็มีความอันตรายเกิดขึ้น
ถ้ามีขุนยนต์มาช่วยชุนแรงเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ได้มากขึ้นนะคะ
ซึ่งชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยมีทั้งหมด สิบสี่ คน
เพื่อจะได้เร่งช่วยเหลือทีมฟุตบอลเยาวชนแล้วก็โค้ชรวม สิบสาม ชีวิตนะคะ
ใช้เวลาเดินทางเมื่อวานนี้เนี่ยหนึ่งชั่วโมง ครับ
นายสว่างทิศศรีกิจสุวรรณหัวหน้าชุดปฏิบัติภารกิจศูนย์วิจัยเฉพาะทางวิศวกรรมอวกาศและทะเล
สำนักวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือก็บอกว่า
หุ่นยนต์ดำน้ำเนี่ยสามารถสำรวจความลึกของถ้ำเพื่อจะช่วยหาเส้นทางให้นักประดาน้ำเข้าไปช่วยเหลือด้านในถ้ำได้
รวมถึงเขายังมีการติดตั้งระบบโซน่าที่สามารถสร้างแผนที่ของถ้ำได้
มีระบบตรวจจับวัตถุสามารถทำงานในน้ำขุ่นระบุพิกัดในการเจอวัตถุได้
ซึ่งหลังจากเดินทางถึงถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแล้วเนี่ยใช้เวลาติดตั้งอุปกรณ์ สี่สิบห้า นาที หลังจากนั้นเริ่มดำเนินการได้เลย
ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมโดรนก็บอกนะคะว่า
ในส่วนของโดรนเนี่ยจะบินเก็บภาพพื้นที่ของถ้ำด้านนอกทั้งหมด
และจะใช้กล้องจับความร้อนในการหากลุ่มความร้อน
เอามาทำแผนที่เพื่อนำไปวางแผนในการช่วยเหลือค่ะ
ผมตั้งใจว่าจะไปบินเพื่อเก็บภาพพื้นที่นะครับ

แล้วก็ใช้กล้องจับความร้อนในการจับหาดูว่ามีกลุ่มของความร้อนตรงไหนบ้าง
แล้วก็ทำแผนที่ให้เขาเพื่อเอาไปวางแผนต่อ
เพราะว่าเราสามารถบินได้ทั้งวันแล้วก็เข้าพื้นที่ได้เท่าที่เราต้องการ
ความลึกของความหนาของผิวถ้ำเนี่ยเป็นอุปสรรคของในการจับความร้อนอะไรอย่างนี้ไหมครับ
กล้องจับความร้อนจริงแล้วมันไม่ได้ทะลุลงไปในถ้ำนะครับ
แต่ว่าจากด้านผิวบนนะครับจากจากด้านบนนะครับเราเห็นความร้อนที่อยู่บนผิวทั้งหมด
ซึ่งการเข้าให้การช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
มีอีกหลายหน่วยงานเลยจริงค่ะที่พร้อมจะให้การสนับสนุน
อุปกรณ์ระบบการสื่อสารไฟฟ้ากำลังพลทุกอย่าง
และทุกคนยังคงมีความหวังว่าทั้ง สิบสาม ชีวิตยังคงปลอดภัยนะคะ

นอกจากให้กำลังใจกันแล้วอย่างหน้าจอเนี่ยโอ้โหตลอด สองสาม วันนี้
ก็ให้กำลังใจในการค้นหา สิบสาม ชีวิตให้เจอนะครับ

จะส่งสิ่งของอุปกรณ์จำเป็นไปช่วยเหลือกันอย่างไรบ้างนะครับ
คุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเรื่องของไฟฟ้านั่นเอง
เพราะไฟฟ้าต้องเข้าให้ถึงในถ้ำมีความมืด
ต้องติดไฟให้ได้และสายไฟมันต้องกันน้ำด้วยนะครับ
รวมถึงเรื่องของเครื่องปั่นไฟ
ในการที่จะไปปั่นให้เครื่องดูดน้ำ
สามารถที่จะดูดระบายน้ำออกมาได้นะครับ
ดังนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับโดยนายเสริมสกุลคล้ายแก้ว
ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟภ.
เปิดเผยนะครับว่างานเร่งด่วนในวันนี้
คือร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสารภัยหรือว่าปพ
ในการลากสายไฟกันน้ำจากเครื่องปั่นไฟ
เข้าไปภายในถ้ำระยะทางสามกิโลเมตร
เพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้เครื่องสูบน้ำ
ว่าช่วงบ่ายของวันนี้จะติดตั้งสำเร็จ

พร้อมกับยืนยันว่าทีมค้นหา
จะมีไฟฟ้าใช้ตลอดการปฏิบัติภารกิจ

พอไฟไม่มีตกดึกมืดอันตรายนะครับ
คืนที่สองเริ่มมีไฟจากหน่วยของปฏิบัติการที่เข้าไปแล้ว
และตอนนี้การไฟฟ้าจะติดตั้งเต็มที่นะครับเรื่องของไฟนะฮะ
ส่วนเครือข่ายสื่อสารอย่างที่คุณอรัชพรบอก
ทุกค่ายเลยนะฮะที่เข้าไปหันเสาสัญญาเนี่ย

คือพยายามที่จะเพิ่มคลื่นสัญญาณให้ได้มากที่สุด
เพื่อที่ว่าอาจจะมีโอกาสในการติดต่อเด็กหรือว่าโค้ชได้
เสริมกำลังเครือข่ายสื่อสารอย่างเต็มที่นะครับ
โดยส่งรถสถานีฐานเคลื่อนที่หรือว่ารถโมบาย
พร้อมทีมวิศวกรเดินทางถึงพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับ
รวมทั้งทำการปรับจูนสัญญาณจากสถานีฐานใกล้เคียง
ด้วยการหันจานสายอากาศไปยังบริเวณถ้ำหลวง
และดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์ทวนสัญญาณ
ช่วยเพิ่มความสามารถในการรองรับการใช้งาน
รวมถึงสแตนบายทีมงานไว้
และวิศวกรไว้ณศูนย์ปฏิบัติการส่วนกลาง
เพื่อมอนิเตอร์การทำงานตลอดเวลานะครับ

เพื่อช่วยเหลือปฏิบัติการค้นหาทั้ง สิบสาม ชีวิตด้วยนะครับ

เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนจะหน่วยปฐมพยาบาล
หน่วยไฟฟ้าจะหน่วยคลื่นอะไรทุกอย่าง

ตอนนี้มีการเรียกเพื่อนของเด็กทีมฟุตบอล

รวมถึงมีการเรียกชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่
มาให้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับตาน้ำในถ้ำ
แล้วก็ดูแผนที่ว่าจะสามารถเข้าไปทางไหนอย่างไรบ้าง
และข่าวดีตอนนี้นะคุณผู้ชมก็คือน้ำภายในถ้ำเนี่ย

ยิ่งน้ำลดมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเป็นความหวังมากเท่านั้น
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกันเลย
คุณทัศนัยโคตรทอง ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากในพื้นที่นะคะ อยู่ในสาย
กับเราแล้วคุณทัศนัยสวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับ คุณสืบสกุลคุณอรัชพรนะฮะต้องต้องขออนุญาตมาทางเสียงเป็นโฟนอินเพราะว่า ตอนนี้ท้องฟ้าที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่เชียงรายแห่งนี้ปิด แล้วเพราะว่ามันฝนตกตลอดทั้งวันครับครับอืมอ้าวเหรอครับ ค่ะ
เราไม่สามารถจะขึ้นสัญญาณดาวเทียมแล้วก็ส่งภาพสดไปที่สถานีให้ชมกันได้

งั้นขออนุญาตเป็นรายงานสดทางโทรศัพท์แล้วกัน

ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าทางทีมเองก็พยายามทุกวิถีทางครับ
ที่จะรู้ทำเลโครงสร้างของถ้ำนี้ให้ได้ในทุกมิติก็เลยมีการเชิญทางด้านของน้อง
คือในแปลงกับในพงศ์เนี่ยเป็นสองคนที่เป็นเพื่อนของนักฟุตบอลสิบสองคนที่
ที่เขาเคยถูกโค้ชเอกเนี่ยชักชวนเชิญชวนเข้าไปสำรวจไปเที่ยวในถ้ำ
ตอนที่เข้าไปเนี่ยเขาเข้าไปในช่วงหน้าแรงก็ไม่มี น้ำไม่มีฝนก็สามารถจะเดินทะลุปูโป่งเข้าไปจนสุดปลายถ้ำ ค่ะ
พอเข้าไปสุดปลายถ้ำเองเขาก็ไปทำเขียนสัญลักษณ์เป็นชื่อของทีมฟุตบอลของเขาแล้วก็ชื่อเขาว่า
เขาสามารถมาถึงที่ถ้ำแห่งนี้ได้ ทีมข่าวเราก็เลยถามว่าทำไมน้องถึงเข้ามาในถ้ำแห่งน
บอกว่าต้องการที่จะเป็นการพิสูจน์ความกล้าของตนเองนะฮะว่าเขาสามารถเดินเข้ามาในถ้ำได้หรือเปล่า
ในถ้ำมันมีอะไรบ้างมันสามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปทางไหนแล้วเขาก็สามารถเข้าไปได้
จริงแล้วครั้งนี้เด็กสองคนนี้ถูกเชิญจากโค้ชเอกไปด้วยแต่ว่าไม่ได้ไปด้วยกับเพื่อนสิบสองคน ครับ
ทีนี้ก็เลยมีการเชิญให้น้องมาบอกข้อมูลว่าในถ้ำเนี่ยเส้นทางมันเป็นยังไง
ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาก
ก็เอาทีมเอาข้อมูลของน้องเหล่านี้
ไปประกอบกันกับข้อมูลของที่หน่วยซิลเรามี
แล้วก็ไปวางแผนร่วมกัน
อีกหนึ่งกลุ่มที่เชิญมาก็จะเป็นในส่วนของชาวบ้าน
คือชาวบ้านในพื้นที่ต้องบอกว่าในถ้ำแห่งนี้
เป็นถ้ำที่ชาวบ้านเขาเป็นคนมาค้นพบ
แล้วชาวบ้านเนี่ยมีความรู้เรื่องของตาน้ำในถ้ำค่อนข้างดี
ก็เลยเชิญชาวบ้านเนี่ยมาให้ข้อมูลว่า
ถ้ำแห่งนี้ตาน้ำของมันอยู่ตรงไหนบ้าง

เวลาที่น้ำมันขึ้นน้ำมันลงเนี่ยมันเป็นยังไง
จะได้สำรวจเรื่องของทิศทางการไหลของน้ำในถ้ำ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่ที่ชาวบ้านให้มา
แล้วก็นำมารวมกันกับชุดข้อมูลของของทีมหน่วยซี

แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่าถึงแม้เมื่อช่วงเช้า

ตรงที่เป็นน้ำที่จะสามารถดำน้ำได้
แต่ว่าณเวลานี้ต้องบอกว่าหน่วยซิล

แล้วน้ำในถ้ำเนี่ยมันค่อนข้างขุ่นและสูงมาก

แต่ว่าจะเริ่มสูบน้ำออกอีกครั้ง
รอให้น้ำมันเลิกขุ่นเนี่ยประมาณสิบสองนาฬิกา
ตรงคือเที่ยงวันของวันนี้เป็นต้นไป

แล้วจะดำให้เลยเนินที่เรียกว่าพัทยาบีช

ซึ่งคาดว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่สูง
แล้วเป็นจุดที่เด็กสิบสามคนนั้นจะอยู่ตรงนั้น
ซึ่งข้อมูลมันตรงกันกับเด็กเพื่อนสองคน

แล้วคิดว่าเพื่อนของเขาทั้งสิบสองคนรวมทั้งโค้ชเอง
จะอยู่ตรงนั้นจะหลบน้ำอยู่ตรงนั้น
และเขาเชื่อว่าเพื่อนเขายังคงปลอดภัยและมีชีวิตอยู่
แล้วตรงนั้นเนี่ยเขาเคยไปเขาบอกว่ามันมีอากาศหายใจ
ทุกคนน่าจะรอความช่วยเหลืออยู่ตรงนั้นนะครับ
แล้วจากการที่ท่านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัยเดินทางมาในพื้นที่

เมื่อสักครู่เองท่านก็สั่งการว่าวันนี้ต้องสูบน้ำให้ได้
และวันนี้หน่วยซิลต้องดำน้ำเข้าไปถึงจุดนั้นให้ได้
ต้องรู้ว่าจุดนั้นมีสิบสามคนรอความช่วยเหลืออยู่หรือไม่
แล้วท่านอนุพงศ์เองมั่นใจทุกคนยังปลอดภัย

ซึ่งตอนนี้เนี่ยท่านอนุพงศ์ก็นำทีมเดินทางเข้าไปที่บริเวณปากถ้ำแล้ว
แต่ว่าก็ไม่ให้สื่อมวลชนนั้นตามเข้าไปลงมาในถ้ำ
เพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยมันจะเป็นอุปสรรคในการทำงานของเจ้าหน้าที่
เพราะว่านอกเหนือจากเราต้องช่วยทั้งสิบสามชีวิตแล้ว
เพราะว่าถ้าน้ำมันสูงมากน้ำมันขุ่นมาก

คุณทัศนัยครับพอจะสอบถามหน่อยหนึ่งฮะ
คือเมื่อวานทางหน่วยเองได้เดินทางเข้าไป
ก็ใกล้จะถึงพัทยาบีชแล้วนะฮะ
แต่คราวนี้วันนี้มีแผนอย่างไรจะเข้าไปให้ลึกกว่าเดิมครับ
เพราะเมื่อวานก็ติดปัญหาอุปสรรค

วันนี้มีวางแผนเพิ่มมากขึ้นไหมฮะ?
คือวันนี้เนี่ยเขาจัดกำลังหน่วยซิล
จากทั้งหมดสิบแปดนายออกเป็น สามสี่ ชุด
ชุดแรกคือแปดนายจะเป็นจุดที่จะเป็นชุดที่คอยดำน้ำเข้าไป
จุดที่สองคอยประสานงานที่ศูนย์ประจำการ
ชุดที่สามอีกสองนายก็จะเป็นหน่วยหน้าถ้ำ
แล้วก็ที่เหลือห้านายจะเป็นคนคอยอำนวยความสะดวก
เรื่องอุปกรณ์เรื่องของเครื่องมือการสื่อสารต่าง
ก็มั่นใจว่าที่จัดกำลังแบบนี้
น่าจะทำให้เราเข้าไปไกลกว่าที่เคยเข้าเมื่อวานนี้
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานเอง
ก็ร่วมกันสำรวจเดินทางเข้าไปในถ้ำด้วย
แล้วก็มีการสำรวจด้านบนด้วยนะฮะ
ซึ่งด้านล่างเราต้องรอให้น้ำลด

และต้องทำให้ได้ตามที่ท่านอนุพงศ์สั่ง
พอรถเสร็จปุ๊บต้องดำน้ำเข้าไปให้ได้
ส่วนด้านบนเมื่อเช้าผมรายงานไปว่าไปเจอโพรง

ดังนั้นก็ต้องมีการขยายพื้นที่ในการลาดตระเวนเพิ่มเติม

มันจะมีโพรงอื่นไหมที่จะให้ทุกคนโรยตัวลงไป
แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็จะไปสมทบกับทีมของหน่วยซิลที่อยู่ด้านล่างด้วยครับ
ครับวันนี้ฝนตกดังนั้นปฏิบัติการทางด้านบน
ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจหลุมยุบหรือว่าปล่องต่างเนี่ย
ทำขึ้นได้ไหมฮะทำได้ไหมฮะ

แต่ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนไม่หยุดในการปฏิบัติหน้าที่
ไม่หยุดในความพยายามที่จะค้นหาทุกคน
ก็พยายามจะเซฟตัวเองด้วยหาอุปกรณ์
เป็นรองเท้าเป็นเสื้อกันฝนต่าง
นาทีเดียวสำหรับสิบสามชีวิตที่อยู่ด้านในมันสำคัญมาก
คนที่อยู่ด้านนอกถึงแม้มันจะฝนตกน้ำมันจะท่วมหรือมันจะมีอุปสรรค
แต่ทุกคนไม่หยุดแต่ก็ยังคงเดินต่อ
ด้านบนเขายังมีทีมเดินอยู่ด้านล่างเนี่ยทิวก็ยังคงพยายามที่จะรอให้น้ำมันเลิกขุดน้ำลด
แล้วก็พยายามจะดำไปให้ได้
ในส่วนด้านนอกก็จะเป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยทั้งจากกรุงเทพจากพื้นที่รอบนอก ครับ
เข้ามาในพื้นที่เยอะแยะมากมายเพื่อรออยู่
แต่ว่าเขาขอความร่วมมือแบบนี้จากทุกภาคส่วน
คือขอให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องรวมทั้งประชาชนที่เข้าใจดี
แต่ว่าในบริเวณอุทยานบริเวณปากทางเข้าถ้ำเนี่ยตอนนี้

เราต้องการจะลำเลียงเขาออกจากพื้นที่โดยเร็ว
มันจะออกไม่ได้ถ้าทุกคนแออัดกันเข้ามา
ดังนั้นก็ต้องขอความร่วมมือว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้อง
ขอความกรุณาเฝ้าติดตามเหตุการณ์อยู่ที่บ้าน
ติดตามข่าวสารอยู่ที่บ้านแล้วก็เพื่อเปิดทางให้ตรงนี้
ทุกคนสามารถทำหน้าที่ทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับ

คุณทัศนัยคะแปลว่าเป้าหมายในวันนี้เราจะได้รู้ใช่ไหมคะว่า
ทั้ง สิบสาม คนยังมีชีวิตอยู่ข้างในยังรอการช่วยเหลือว่าอย่างไร
ท่านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดายืนยันว่าวันนี้
หน่วยซิลต้องเข้าไปถึงจุดหมายปลายทางให้ได้
ก็คือนนสูงอย่างที่ผมรายงานไปว่า
ยังไงวันนี้ต้องสูบน้ำออกให้ได้แล้วหน่วยซิลต้องเข้าไปให้ได้
ทุกคนหวังใจว่าวันนี้เราจะได้รับข่าวดีจากหน่วยซิลที่จะดำน้ำเข้าไป
ก็น่าจะไปเจอร่องรอยเบาะแสของสิบสามคนที่ท่านพูดเองว่า
ท่านยังเชื่อมั่นและมั่นใจว่าทุกคนยังปลอดภัยและยังคงมีชีวิตอยู่
และยังไงทีมข่าวของเราก็อย่างที่เรารายงานให้ฟังว่าตลอดทั้งวันทั้งคืน
ก็ยังคงปักหลักถึงแม้เราจะไม่สามารถที่จะเข้าไป
บริเวณจุดที่เขาดำน้ำได้แต่ว่าก็ที่จะที่จะดำน้ำ
เนี่ยเราก็สามารถที่จะสืบข่าวหรือว่าเข้าไปสอบถามจากเจ้าหน้าที่ได้ครับ
อืมนะครับอุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัยและอุปกรณ์สำหรับทางทีมปฏิบัติการเอง
มีความพร้อมใช่ไหมฮะ ตอนนี้ คุณทัศนัยครับ
ตอนนี้อุปกรณ์ค่อนข้างจะพร้อมมากทีเดียว
คุณผู้ชมคุณสืบสกุลคุณอรัชพรเพราะว่าทุกภาคส่วนเตรียมมาพร้อมแล้ว
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็มีการเช็คแล้วเช็คเรื่องของอุปกรณ์ชุดพร้อมไหม
ประดาน้ำพร้อมหรือเปล่าเครื่องช่วยหายใจพร้อมไหมหน้ากากพร้อมหรือเปล่า
ทุกอย่างคอนเฟิร์มว่าทุกอย่างพร้อมหน่วยซิลทั้งแปดคนเองก็พร้อมทำหน้าที่
เมื่อช่วงเช้าก็ทุกคนก็พักผ่อนอย่างเพียงพอถึงแม้ว่าจะเป็นชุดเดิมกับที่เคยดำน้ำเข้าไปก็ตาม
แต่ว่าทุกคนวันนี้มาด้วยใจแล้วก็พร้อมที่จะรอคำสั่ง
รอให้น้ำมันเลิกขุ่นแล้วก็จะได้ดำลงไป
ได้รู้ว่าข้างในนั้นน้องทั้งสิบสามคนเป็นอย่างไรบ้างครับ

ก็เป็นการรายงานมาแล้วนะฮะนี่สัญญาณภาพของเรามาได้แล้วนะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นสัญญาณสดแล้วตอนนี้เรื่องของสัญญาณต่าง มีอุปสรรคอยู่บ้าง

แต่ว่าตอนนี้เท่าที่ฟังดูคืออย่างที่บอกว่าหน้างานเนี่ยทุกอย่างพร้อมสับหมดแล้ว
อุปกรณ์ทีมช่วยเหลือเจ้าหน้าที่หรือว่าทุกอย่างนะครับ
ตอนนี้คือเสบียงอาหารไฟฟ้าคือทุกคนทำงานอย่างเต็มกำลัง
เที่ยงตรงวันนี้คือกำหนดการที่จะมีการสูบน้ำหรือว่าพร่องน้ำออก

คุณทัศนัยครับ อ่าสรุปสถานการณ์ตอนนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ครับผม
แล้วก็ทิศทางแนวทางของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตลอดบ่ายนี้
จนถึงเวลาไหนบ้างอย่างไรฮะ
ครับสรุปให้ทุกท่านฟังอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่เที่ยงนี้เป็นต้นไป
ซึ่งจะครบ หกสิบแปด ชั่วโมงของปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายทั้ง สิบสาม คน ผู้สูญหายทั้ง
สิบสาม คนคุณผู้ชมครับซึ่งเราจะเริ่มสูบน้ำ
แล้วก็จะเริ่มดำน้ำเข้าไปตั้งแต่เที่ยงนี้เป็นต้นไป
ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนตั้งใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ
แล้วก็ในช่วงบ่ายวันนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดไปจากแผนที่ทุกฝ่ายวางแผนเอาไว้
เราน่าจะได้รับฟังข่าวดีว่าอาจจะมีร่องรอยหรือว่าเบาะแสของน้องทั้งสิบสามคน
ก็คือสิบสองคนรวมโค้ดหนึ่งคนซึ่งพ่อแม่ของเด็กเนี่ยยังคงนั่งอยู่ด้านหลังของผม
ยังคงอยู่ที่เต็นต์พักคอยเต็นต์ปฐมพยาบาล
ตอนนี้ทุกคนยังคงมีกำลังใจค่อนข้างดีผมได้เข้าไปคุยก็
ทุกคนก็ยังคงเชื่อมั่นว่าลูกหลานของเขายังคงปลอดภัยอยู่ด้านใน
เพราะว่าก็มีการเตรียมเรื่องของข้าวของอุปกรณ์เรื่องของเชือกเรื่องของสเปรย์เข้าไป
ว่าทุกคนน่าจะปลอดภัยดีทุกคนก็ไม่ไปไหน
แม้ว่าจะหลับไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับก็ตาม
แต่ว่าก็ยังเชื่อว่าลูกหลานนั้นมีความปลอดภัย
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนานอนจังหวัดเชียงบราย
ก็อย่างที่รายงานไปตอนนี้ทุกอย่างถือว่าค่อนข้างพร้อมมากทั้งข้อมูลทั้งอุปกรณ์

คิดว่าน่าจะเริ่มมีปฏิบัติการในเรื่องของการพร่องน้ำสูบน้ำ
แล้วก็หน่วยซิลน่าจะมีการเตรียมดำน้ำลงไป
เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายตามที่ได้รับมอบหมายหน้าที่มาแล้ว

หวังว่าบ่ายนี้เราจะได้รับข่าวดี
ใช่ครับคุณผู้ชมก็ภาวนาเข้ามาหน้าจอทางไลน์นะครับ

ก็เชื่อว่าคนไทยก็หวังเช่นนั้นนะครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากหน่วยงานภาครัฐ
แล้วก็เอกชนต่างที่ทำงานอย่างหนักหน่วงแล้วนะครับ
ส่วนภาคประชาชนคนจังหวัดเชียงรายเอง
ตอนนี้ส่งกำลังใจไปช่วยเหลือ
แต่ก็รับฟังคำเตือนจากเจ้าหน้าที่แหละ
ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าไปออยอยู่ตรงนั้น
เพราะว่ามันมีความจำเป็นในการเปิดเส้นทาง
ในการหากพบเจอทั้งสิบสามคน

แล้วก็มีการอำนวยความสะดวกสำหรับเจ้าหน้าที่ภาคต่าง
ที่จะเดินทางเข้าไปในพื้นที่โดยประชาชน
เขาจัดรถรับส่งให้แก่เจ้าหน้าที่นะครับ

ชื่อน้องขวัญได้โพสต์ข้อความ
ทำให้หลายคนนำไปทวิตต่อ
แล้วก็ชื่นชมในน้ำใจไมตรีของคนเชียงรายนะครับ
ข้อความนั้นโพสต์เมื่อช่วงเช้าของวันนี้
บอกว่าบ้านเราอยู่ใกล้บริเวณถ้ำ
กั้นน้ำเพราะว่าน้ำห้วยแรง

ทางหมู่บ้านก็จะไปกั้นน้ำ
จะได้ไม่ต้องไหลไปทางถ้ำหลวงให้ไหลมาทางบ้านเราแทน

อกจากนี้ยังมีคนอื่นที่ทวิตนะครับ
ภาพการทำงานของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
เพื่อสกัดน้ำจากผาหมีเข้าสู่ถ้ำหลวง
เป็นภาพของเจ้าหน้าที่กรมอุทยานนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้
และชาวบ้านที่กำลังช่วยกันใช้จอบ
ขุดดินและวางก้อนหินบนลำทาน

ไม่ให้น้ำไหลลงไปเติมในถ้ำหลวงนะครับ

ต่างก็ชื่นชมในน้ำใจของคนเชียงราย

ที่พยายามทำทุกวิธีที่สามารถทำได้
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิต
ติดอยู่ในถ้ำหลวงได้สะดวกและรวดเร็วที่สุด
เพราะอุปสรรคสำคัญตอนนี้
ก็คือเรื่องของน้ำนั่นเองนะครับ